เราได้เห็นโฉมหน้ารัฐมนตรีชุดใหม่ไปแล้วนะคะ
ทั้ง สิบสอง ท่านมีทั้งหน้าเก่าและหน้าใหม่
เป็นยังไงบ้างคะพี่โมชา ครับก็
ที่ ทุกคน เฝ้าตามดูเนี่ยนะครับว่าจะมีการปรับครม.เนี่ยนะ
แต่มีทั้งปรับเล็กปรับใหญ่ปรับโอ้โหยกเครื่องกันนั่นแหละ
ออกมาเนี่ยนะครับก็ดูแล้วเนี่ย เรียกว่าทั้งหมดทั้งสิบสองตำแหน่งเนี่ยนะครับมีหน้าใหม่เข้ามาเนี่ย
ชัดๆเนี่ยนะแค่สี่คนเป็นรัฐมนตรีช่วยนะครับ
ส่วนที่เหลือนี่ก็สลับสับเปลี่ยนกัน
นะครับก็ไม่ได้สรุป
เลยว่าไม่ได้เป็นการปรับใหญ่ปรับโตอะไรนะครับ
คือปรับ เท่าที่ จำเป็นเนี่ยนะที่เข้ามาในกระทรวงที่รัฐมนตรี เดิม
ต้องไปทำหน้าที่อื่น เข้ามา ค่ะ
ทุกอย่างก็ดูจะเรียบร้อยไม่ได้มีอะไร
เรียกว่าถ้าเป็น ข่าวก็ไม่ได้พาดหวยอะไรใหญ่โต
นะตลาดหุ้นก็สงบนิ่งอะไรคล้ายอย่างนี้

ไม่ได้เรียกความมั่นใจกลับคืนมาเลย เขาเรียกว่า
ก็ทุกอย่างก็ปกติเพราะมันไม่ได้ เป็นกระทรวงหลักๆใหญ่ ค่ะ อื
โดยที่ทั้งที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะครับ

มีข่าวออกมาว่า
พี่ใหญ่นะโดนแน่เที่ยวนี้นะฮะ
คือพลเอกประวิทย์วงสุวรรณ
พี่หลักเลยนะของท่านนายกเนี่ย คราวนี้จะเจอแน่
แต่พอท่านออกมาปุ๊บบอกว่ายังแข็งแรงนะฮะ
แล้วก็ไม่ได้เจ็บป่วยพร้อมที่จะทำงานไม่มีลาออกนะขออยู่ต่อ
ทุกอย่างก็เป็นปกตินะครับออกมาก็ยิ่งการันตีใหญ่ว่าโอเค
เราว่าไอ้หลักการปรับคราวนี้นะมันก็มีสองสามประเด็น
ประเด็นหนึ่งก็คือ ในเรื่องความมั่นคงที่ที่แบบเชื่อมั่นแล้วว่า ว่า เขาจะรักษาได้
สองก็คือเรื่องเศรษฐกิจ อันอันนี้น่าจะเป็นหัวใจหลักในการปรับครั้งนี้ ค่ะ
เศรษฐกิจก็หมายถึงว่า แก้ปัญหาที่มันเป็นปัญหาจุดอ่อนที่สุดของรัฐบาลนะ
และอีกอันก็คือมีพวกเทคโนแครต เพื่อจะก้าวไปสู่ไอ้ สี่จุดสี่จุดศูนย์
สามก็คือการที่ไม่เอาที่พูดกันมากโอ้โหชื่อนายพลนายพลไม่มีเลย นั่นเป็นเรื่องที่ดี ไม่มีอืม
แล้วก็อะไรอะ มันก็ทำให้งานมันน่าจะดีขึ้น
นะในในการแก้ปัญหา เศรษฐกิจ ก็เข้ามาเสริมไงมัน ต้องมาช่วยกันนะ แม้ว่าจะ เป็นรัฐมนตรีช่วยก็ตาม ค่ะ
อย่างเกษตรอย่างเงี้ยก็เหมาะ ที่ที่ ที่เอาอดีตปลัดกระทรวงพาณิชย์มา
เพราะมันมีปัญหาเรื่องเรื่องการตลาด
แล้วก็การแข่งขันในต่างประเทศ
เพราะเขาคงจะมีความชำนาญเรื่องนี้มาก่อนนะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือไอ้ที่กระทรวงอุตสาหกรรม ค่ะ
พอรู้สึกเท่าที่ฟังมาเนี่ยเขาก็จะมีปัญหา

แล้วกระทรวงอุตสาหกรรมมันจะเป็น เป็นงานหลัก
ในด้านเศรษฐกิจกระทรวงหนึ่งนะ
เรื่องเหมืองแร่เนี่ย เพราะว่ารัฐมนตรีนี่ค่อนข้างจะผิดพลาด
ต้องออกคำสั่งซ้ำแล้วซ้ำเล่าอะไรเนี่ยนะ
และโดยภาพรวมแล้วก็ มันก็น่าจะดีขึ้น
โดยเฉพาะไอ้เรื่อง เศรษฐกิจการลงทุนหรือการค้า
อะไรที่พี่ทงมองว่าถูกฝา

ครับในการปรับครม.ทั้งสิบสองรายสิบสองเก้าอี้คราวนี้นะครับ
คือคนเก่า เจ็ดแปด คนแล้วคนใหม่เข้ามาสี่คนเนี่ยนะ
ผมมองเห็นว่าที่ ท่านนายกตัดสินใจวางตัวได้อย่างถูกต้องเหมาะสม
สง่างาม แล้วก็มีความเชื่อมั่นได้ว่ามีความสามารถทำงาน
เดินหน้าสานต่อไปได้คือ
กรณีแรกคือการเอาคุณสุวพันธ์ตันยุวัฒนะ
จากรัฐมนตรีประจำสำนักนายกที่ดูแลงานด้านพระพุทธศาสนาเนี่ยครับ
มาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ
อย่าลืมนะว่าภูมิหลังของคุณสุวพันธ์นี่คือ
ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองแห่งชาติ
ซึ่งดูแลงานรับงานข่าวทุกอย่างมา
แล้วก็เกษียณอายุมาเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้วด้วยดี
มีฝีมือท่านนายกถึงเอาตัวมาใช้
การที่ก้าวเข้ามาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมคราวนี้เนี่ย
ทำให้สังคมโล่งใจนะครับว่า
ทีแรกก็วิตกว่าใครนะจะมาแทนพลเอกไพบูลย์ ที่คุ้มฉายาได้ ค่ะ
พอเอ่ยชื่อวางตัวคุณสุวพันธ์ได้นะ
ทุกคนบอกเออต้องอย่างนี้สิ แล้วก็เชื่อมั่นได้ว่า
คุณสุวพันธ์ซึ่งได้เป็นผู้ดำเนินการทุกอย่างในเรื่อง
ด้วยความละมุนละม่อมด้วยความอดทนจะถูกก้าวร้าวถูกกล่าวหาถูกอะไรก็อดทน
ก็สามารถจะจัดการกับกรณีวัดพระธรรมกายหรือธรรมชโยได้อย่างดี
อีกท่านหนึ่งอยากจะขอเพิ่มเติมว่า เป็นตัวอย่างที่ดี
คือท่านหม่อมหลวงปนัดดาดิศกุล
ท่านผู้นี้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกนะครับ แต่เท่าที่สังคมจับจ้องมองท่านว่า
ท่านวางตัวได้ดีในสังคมไทยเนี่ยวัดปฏิบัติก็ดีกิริยาวาจา ความอ่อนน้อมถ่อมตน
ทั้งที่ท่านก็เป็นหนึ่งในเชื้อพระวงศ์นะครับ การติดต่อกับผู้คนเนี่ยทุกคนจะต้องประทับใจ ค่ะ
นี่คือแบบอย่างคนไทยคนหนึ่งที่ควรจะถือปฏิบัติ
เมื่อท่านได้มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาเนี่ย
ผมเชื่อว่าจะทำให้สังคมการศึกษาและเด็กๆไทยเนี่ยจะได้ดูท่านเป็นตัวอย่าง
และท่านก็คงจะทุ่มเทความสามารถทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
เพื่อจะสร้างสังคมใหม่ให้กับเด็กๆไทยของเรา

หลายคนเราดูเหมือนจะมีผลงานมีมีข่าวออกมาเป็นระยะระยะ
แต่ว่าปรากฏว่าถูกไปแขวนอยู่ที่สำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ ก็เพ่งเล็งไปได้เหมือนกันนะ ค่ะ
อย่างเช่น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม คุณออมสินเนี่ย
ก็เท่าที่ดูติดตามการทำงานมาก็ไหลรื่น
แล้วก็เข้าขา ไม่ได้มีอะไรสะดุดติดขัด สักเท่าไหร่
แต่ตอนนี้ เมื่อถูกโยก ไปจาก งานที่รับผิดชอบอยู่
มันมีงานของคอสมกรด้วยใช่ไหมครับ
เพราะว่ามันกำลังเป็นเรื่องดัง
เรื่องแสดงที่มาที่ผิดเป็นเท็จเลี่ยงภาษีอะไรกันเนี่ย

แต่อันนี้เราก็ไปปักใจขนาดนั้นไม่ได้เป็นเป็นเพียงข้อสังเกต
ปรับคราวนี้เนี่ยผมมองว่า นายกประยุทธ์เนี่ย
ก็ยังติดอยู่กับวัฒนธรรมของทหาร
เพราะว่าไม่แต่ต้องทหารรัฐบาลทหาร ไม่แต่ต้องทหาร
แต่ก็พยายามหาเทคโนแครต
อย่างที่คุณลิขิตว่าก็จากข้อจำกัด
ข้าราชการประจำ นะฮะเอามาช่วย กระทรวงที่มีทหาร
รับผิดชอบงานเยอะงานหนักอะไรอยู่
ก็เอาละเป็นความพยายาม
แต่ มันไม่มีอะไรในกอไผ่ก็จริง ผลออกมาเนี่ย
แต่ก่อนก่อนหน้านี้อย่าลืมนะครับว่า
อำนาจคู่ที่คุณลิขิตว่าไว้ ค่ะ
คือพี่ใหญ่ของพี่รองน้องเล็กเนี่ย
ถูกข่าวลือเขย่าหนัก พลเอกประวิตร
ถึงขั้นจะหลุดออกไปเลยอะไรอย่างนี้
แต่ก็ พอผลออกมาอย่างนี้เนี่ย มันก็ท่านก็ยังอยู่เหมือนเดิม
ผมมองตรงนี้ว่าถ้าไม่มีอะไรซะเลยเนี่ย

เอาละท่านโยนมาพวกเรา สื่อนักข่าว ค่ะ
เป็นแพ้อีกตามเคยไม่เป็นไรหรอก
สถานการณ์มันก็อย่างนี้มาตลอดอยู่แล้วสำหรับสื่อ
แต่ผมมองว่าเป็นพัฒนาการของสังคมอีกอย่างหนึ่ง
พลเอกประวิตรท่านเนี่ยไม่มีปัญหาเรื่องผลงาน
เนื้องานความรับผิดชอบทางด้านความมั่นคงของท่าน
แทบจะไม่มีเลยนะฮะแต่ทำไม
มีแรงเขย่าแรงกระเพื่อมแล้วก็ออกมาจาก
เรียกว่าสนิมเนื้อในด้วยซ้ำนะครับ

คือเรื่องการบริหารอำนาจพฤติกรรมของการใช้อำนาจ
จัดการกับคนรอบข้างที่ก็รู้กันอยู่
นะครับ มันก็มีมลพิษอยู่พอสมควร
ก็ยกตัวอย่างกันมาจนเอียนแล้ว นะฮะ ไอ้ ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นบรรทัดฐานมาตรฐานของสังคมใหม่
ผลงานดีแต่พฤติกรรมของการใช้อำนาจ และการดูแลคนรอบข้าง
เรื่องความโปร่งใสเรื่องธรรมาภิบาลเนี่ย ผมว่า เป็นกระแสที่สังคมเนี่ยสัมผัสได้
แล้วก็สังคมเข้มแข็งตรวจสอบอยู่ทางลึกอยู่
พี่มดค่ะอำนาจคู่เนี่ยค่ะที่ผ่านมานี่มีปัญหาอย่างนี้ไหม?
เขย่าที่จะให้ออกไปสักคนหนึ่งไหมอย่างนี้ไหม?
ก็จะถูกแบบเรียกว่าคล้ายๆกันเนี่ยก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ นะฮะ ค่ะ
ว่าเอ๊ะขึ้นมาเนี่ยคนหนึ่งเนี่ย ทั้งสองคนนี่สองคนเนี่ยนะ ใหญ่ทั้งคู่เนี่ย
มันเรียกว่ามันต้องปะทะกันอะไรกันอยู่ตลอดเวลา
นี่ก็เหมือนกันนะครับคนก็ถูกมองก็ถูกมองถูกวิพากษ์วิจารณ์ทั้ง
ทั้งที่ส่งมาทำงานรับงานเยอะแยะนะฮะ
เรื่องความมั่นคงเรียกว่าสารพัดเลยนะตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะฮะ
ก็เรียกว่าถูกข่าวลือว่าควรจะต้องมีการปรับ
หรือควรจะมีการเปลี่ยนตัวอะไรตัวเนี่ย
ตั้งแต่วันเริ่มรับตำแหน่งเลย
มาจนถึงวันนี้ก็ยังไม่เลิกนะก็ยังอยู่
นะครับ ก็เรียกแต่ก็ ต้องยอมรับว่าก็ความ ผูกพัน
ความการรับผิดชอบในหน้าที่หน้าที่การงานเนี่ย
การเป็นคนหน้าด่านเนี่ยนะครับเรียกว่าใครมีปัญหาอะไร

ท่านรองนายกเนี่ยนะก็จะออกมาขานรับนะฮะพร้อม
เรียกว่าสั่งงานมาทำได้ทุกอย่างไม่เคยมีปฏิเสธนะครับ

ผมว่าคนนอกนะ ข้างในเนี่ยคงไม่ขัดละข้างในคงส่งลูกกันไปรับลูกกันมาอยู่นะ ยัง อืม ค่ะ
เรียกว่าเดี๋ยวพี่ก็ปกป้องน้องเดี๋ยวน้องก็ปกป้องพี่อะไรอย่างนี้
แต่ข้างนอกเนี่ย คนอื่นเนี่ยแม้กระทั่งอาจจะคนใน กรุ๊ปกวนพวกเดียวกันเนี่ยนะ
อยากจะเลื่อยขาเก้าอี้กันก็มี อยากจะโอ้นี่เรียกว่าถ้ายิ่งมีอำนาจมาก อืม
เนี่ยนะครับ การได้ มีส่วนได้ส่วนเสียคนมองพวกพันธมิตรพวก คนที่อยากจะ ได้ประโยชน์เสียผลประโยชน์เนี่ย

ระยะเวลานี้พอนิ่ง ๆ อย่างนี้แล้ว
ทุกอย่างไม่มีการเปลี่ยนแปลงด้านความมั่นคงนะ
มันจะบ่งบอกถึงอนาคตยังไงได้บ้างคะ
คงจะราบลื่นในด้านความมั่นคง ค่ะ
เพียงแต่ว่าอยากเสนอแนะท่านนายกสักนิดว่า
การมอบหมายภารกิจ ให้รัฐมนตรีแต่ละท่านอะไรเนี่ย
มันก็คงที่จะต้องให้มัน ให้มันอะไร ให้มันเหมาะกับงาน
หรือก็อย่างสมมติท่านรองนายกประวิทย์เนี่ย
นายกน่าจะสงสารพี่สักนิดหนึ่งนะ อืม
เพราะว่าอายุก็มากสุขภาพก็ไม่ค่อยดี
ไปเปลี่ยนแปลงงาน
บางสิ่งบางอย่างให้รัฐมนตรีท่านอื่นทำ
เพื่อจะได้ไม่แบกภาระมากมันน่าจะดี
สุดท้ายค่ะ เราเห็นหน้าครมแล้ว
เราเห็นทิศทางทุกอย่างชัดเจนแล้ว

ก็เป็น ระยะเวลาเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยลงตัวแล้ว ค่ะ

เมื่อทันทีที่รัฐธรรมนูญออกมา

เพื่อจะเดินไปสู่การเลือกตั้งตามรถแบบ
ก็เป็นสิ่งที่คอรมอชุดนี้ว่าไปแล้วเนี่ย
อยากให้เป็นครมชุดสุดท้ายของพลเอกประยุทธ์

ถ้าไม่มีอะไรที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะครับ
แต่สิ่งที่จะต้องปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งก็คือ
ความประพฤติของคนในครม.เอง นะครับอือฮึ
อย่างเช่นยกตัวอย่างกันว่ากันตรงเลย
อย่างเช่นตำแหน่ง รองนายกของท่านพลเอกประวิตรเนี่ย
ตัวท่านเองเนี่ยมันจริงๆแล้วไม่ได้มีอะไรที่
ที่น่าจะต้อง มาพูดถึงอะไรกันมากมายนักหรอก
เพราะท่านก็ทำงานเต็มที่ให้กับน้อง
แต่ที่เป็นข่าวอยู่เรื่อยเนี่ยขอเรียนว่า
สิ่งที่เป็นสิ่งแวดล้อมบริวารของท่านเนี่ย

มีคนเอาชื่อท่านไปอ้างไปโน่นไปนี่ไป
แล้วทำให้วงจรทั้งหลาย
แทนที่จะเดินไปตามปกติของวงจร

หรือเส้นสายของพลเอกประวิตรที่ถูกแอบอ้าง
คนนั้นก็ไม่สามารถที่จะทำงานได้ตามปกติไป
ห่วงตรงนี้ช่วยกรุณาปลดเปลื้องความเคลือบแคลงอันนี้

ก็ขึ้นอยู่กับภาพลักษณ์แล้วก็ความเชื่อมั่นที่จะเดินค่ะ
ไม่ว่าจะรัฐมนตรีหน้าตาแบบไหนเป็นใคร ยังไง ค่ะ
แต่เหนืออื่นใดมันขับเคลื่อนโดยคอสช.
ขอสชท่านเป็นหัวหน้าท่านเป็นหัวขบวน
อย่าเอาไปเปรียบเทียบกับรัฐบาลพรรคการเมืองหลายพรรคผสมกัน

ก็อย่าให้มันมีพฤติกรรมเหมือนรัฐบาลพรรคการเมืองนะฮะ
โปร่งใสธรรมาภิบาลท่านบอกว่า
จะเข้ามาปฏิรูปจะเข้ามาแก้ปัญหา
อย่าให้มันเหมือนรัฐบาลพรรคการเมืองสิครับ
โปร่งใสธรรมาภิบาลท่านบอกว่า

อย่าให้มันเหมือนรัฐบาลภักดิ์การเมืองสิครับ